ไปเริ่มดูที่เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะคราวนี้เป็นตำรวจเจอซะเองคุณผู้ชมครับ
ตำรวจโรงพักธาตุพนมเขาหวิดดับเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าถนนมันไม่ค่อยดีขับรถไปก็พลิกคว่ำ
ขณะที่ขับรถกลับบ้านแทบจะโอ้โหเอาชีวิตแทบไม่รอดนะครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเนี่ยกู้ชีพหนึ่งหกหกเก้าโรงพยาบาลนาแก่
ร้องกู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนมเนี่ยเร่งให้ความช่วยเหลือ
ร้อยตำรวจโทสวาสดวงสอนแสง
ตำรวจโรงพักธาตุพนมไปติดอยู่ในรถกระบะอยู่แบบนี้
คือรถกระบะมันพลิกคว่ำหงายท้องแบบเนี้ยฮะนะฮะ
ต้องช่วยกันนำเครื่องตัดทางตัดเรื่องของตัวถังรถต่าง
แล้วก็นำร่างของร้อยตำรวจโทสวาสตร์เนี่ยนะครับนะฮะ
ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลนาแก่
อาการตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
ตำรวจนายนี้ขับรถกลับจากโรงพักธาตุพนมมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถกระบาดเนี่ยมันเสียหลักพลิกคว่ำเลยฮะ
แล้วก็ไปชนป้ายบอกทางแล้วก็พลิกอีกหลายตลบแบบกิ้งเลยอะฮะ

ทางนี้คาดว่าคนเจ็บขับมาด้วยความเร็ว

โดยถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนเส้นหลักแต่ว่ามันแคบหน่อยคุณผู้ชม

แล้วก็ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง

ถ้าไม่มีไฟของรถฉุกเฉินมันก็จะมืดมากเลย

นี่คือถนนมรณะ

ขับรถก็ระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ